ท่านผู้ชมครับที่ทีมข่าวของเราเคยไปตามเรื่องของ
พนักงานรถร่วมขอสมกสายหนึ่งสอง
ที่ทางบริษัทเขาบอกว่าเขาก็ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยต้องปิดต้องเลิกกิจการไป
แต่ปัญหาก็คือว่าพนักงานที่เป็นคนขับรถเป็นกระเป๋ารถ
ที่ทำงานอยู่ในรถสายนี้เนี่ย
เขาบอกว่าทางบริษัทบอกว่าให้เขียนใบลาออกไว้ก่อน
เดี๋ยวจะได้ไปขอเงินเยียวยาได้
กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วพอเป็นการเขียนใบลาออก
ก็เลยไม่ได้ค่าชดเชยจากบริษัท ใช่
เงินเยียวยาที่จะได้ก็ไม่เข้าสูตรแล้วอืม
เพราะว่าไม่ใช่ว่าตกงานจากเรื่องของบริษัท
มีปัญหาในช่วงโควิดสิบเก้าอะไรพวกนี้นะครับ

วันนี้ครับ เราได้รับคำชี้แจงจากทางบริษัทต้นสังกัดแล้วนะฮะ
บริษัทที่เป็นบริษัทในการเดินรถร่วมกับขอสมกเนี่ยสายหนึ่งสอง
คือบริษัทกรุงเทพมหานครขนส่งจำกัดนะฮะ

หยุดวิ่งรถถาวรนะในช่วงโควิดสิบเก้านี่แหละ
พนักงานของสายนี้มีอยู่ห้าสิบกว่าชีวิต
ยังไม่มีงานทำไม่มีที่อยู่ด้วยซ้ำ
เพราะทุกวันโดยปกติก็จะอยู่ในพื้นที่อู่รถเมย์นี่แหละ
เห็นไหมมีบ้านลักษณะเป็นเพลิงพักกันอยู่แบบนี้
ทีนี้ทุกวันนี้อยู่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของที่เจ้าของอู่ที่เขาเลิกวิ่งรถแล้วเขาจะให้ออกไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้
จริงก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าไม่มีไฟใช้ด้วยซ้ำต้องจุดเทียน
เนี่ยฮะก็ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาดูแลให้แล้วนะครับ
แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับทาง บริษัทต้นสังกัดเขาได้ออกมาชี้แจงแล้วก็คุยกับพนักงานที่ต้องตกงานแล้วนะ
คุณครินทร์กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บริษัทกรุงเทพมหานครขนส่งจำกัดนะฮะที่เป็น ผู้เดินรถร่วมขสมกสายหนึ่งสองเจ็ด
วันนี้ทางเจ้าของบริษัทนัดตัวแทนฝ่ายลูกจ้างนะก็คือทางพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเงื่อนไขในการช่วยเหลือเยียวยาจากทางบริษัท
หลังจากก่อนหน้านี้พนักงานบอกว่าโอ้โหก็ให้เขียนใบลาออกเอาไว้ มันก็ไม่ได้ค่าชดเชยจากบริษัทเพ่ ราะเป็นการสมัครใจลาออก จะไปทางประกันสังคมของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเอาก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเอา ก็คุณลาออกกันนี่ ทางประกันสังคมเขาเข้ามาช่วยเหลือมาเคลียร์ให้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับบอกว่าเดี๋ยวต้องไปทำเงื่อนไขกับทางบริษัทใหม่จะไค่ะ ใชอืม ค่ะ ด้เข้าสู่ในการได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาท นางภัทรวดีกล่อมจรูนในฐานะตัวแทนของบริษัท ค่ะ
จำกัด ยอมรับว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างบริษัทกับลูกจ้าง ยืนยันว่าบริษัทไม่ได้มีเจตนาลอยแพพนักงาน ซึ่งการพูดคุยในวันนี้ทำให้สามารถเคลียร์ทุกอย่างกันได้ลงตัวแล้ว โดยทางบริษัทกรุงเทพมหานครขนส่งจำกัด จะช่วยเหลือเยียวยาพนักงาน ให้เป็นเงินจำนวนหนึ่ง ให้กับพนักงานทุกคนเดี๋ยวจะจ่ายให้ ค่ะ
เดือนแล้วก่อนจะปิดเนี่ยนะฮะแล้วก็หยุดเดินรถไปเจ็ดสายแล้วตอนนี้รวมแล้วสามร้อยกว่าคัน
ไม่ใช่แค่สายหนึ่งสองเจ็ดเท่านั้น
บริษัทยืนยันว่ามีปัญหาจริงๆและไม่สามารถยื้อที่จะดำเนินกิจการต่อไปได้อีก
ลำบากมากแต่ว่าบริษัทก็ต้องพยุงไปให้รอด
ด้วยว่าเลี้ยงพนักงานมาก พอดีมีโควิด
ซึ่งทุกคนก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
ถ้าหากบริษัทยังสามารถเดินรถได้เนี่ย
บริษัทต้องมีเงินทุนอีกก้อนใหญ่มหาศาล
เพื่อมาอุดรูรั่วของทุกเดือน
เจตนาไม่มีที่จะลอยแพ้เขา
แต่ด้วยเศรษฐกิจมันไปไม่ได้จริง
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปกู้ได้

ดังนั้นวันนี้เราอธิบายน้องเขาเขาเข้าใจ
เพราะว่าเขาก็ลำบากเขาต้องกลับบ้านหรือต้องหางานใหม่
บริษัทก็เลยมองว่างั้นบริษัทเนี่ย
จะช่วยเหลือเยียวยาเขาในสิ่งที่บริษัททำได้
เขารับได้ มันก็ไปกันได้มันก็เลยจบ
ก็ถ้าบริษัทไหนก็แล้วแต่ขัดทุนไปต่อไม่ไหวจริง

แต่ว่าการจะเลิกกันจะจากกันเนี่ยอันนี้มันก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ด้วย

จะมีมากมีน้อยขาดทุนอะไรยังไงก็ต้องคุยกับพนักงานเขาให้ชัด
แต่เป็นว่าวันนี้บริษัทเขาบอกเคลียร์กันแล้วที่ผ่านมาเป็นการสื่อสารผิดพลาดเนี่ย
ประกันสังคมก็มาช่วยเคลียร์ให้เดี๋ยวจะให้เงินเยียวยาให้ก้อนหนึ่งแต่ละคนนะครับ
ตัวแทนของพนักงานรถร่วมขอสมกสายหนึ่งสองเจ็ดนะครับ
อย่างนางทิพลาวัลตันเรืองเนี่ยบอกว่าพอใจในข้อเสนอของบริษัทนะ
ก็ถึงขั้นยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณเลยนะฮะ
ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็ขอโทษไปยังบริษัทด้วย
ที่ข่าวสารต่างที่ออกมาก็อาจจะทำให้ทางบริษัทได้รับผลกระทบทางชื่อเสียงบ้าง
หลังจากนี้เนี่ยถ้าส่วนตัวของป้าทิพลาวัลเนี่ยบอกว่าคงทำอาชีพกระเป๋ารถเมย์ต่อไปไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าตัวเองนี่ก็อายุมากแล้ว ก็จะกลับไปค้าขายนะ ที่บ้านเกิดส่วนเพื่อนคนอื่นที่เขายังพอทำงานด้านนี้ไหว
เดี๋ยวเขาก็จะเอาเงินก้อนที่จะได้มาจากทางบริษัทที่จะช่วยเนี่ย เอาไปหาสมัครงานใหม่นะ
แต่ว่าส่วนตัวของป้าทิพลาวัลเนี่ยสามสิบปีที่ทำอาชีพนี้มาวันนี้ก็คงต้องเลิกแล้ว

ป้าต้องขอบขอโทษกลับกลับขอโทษด้วยที่ว่า สิ่งใดที่ป้าได้ทำลงไปข้อมูลหรือว่าสื่อที่ออกไปเนี่ยมันผิดพลาดประการใดเนี่ย
ป้าก็ขอโทษมามาตรงนี้ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเป็นถึงขนาดยาวออกมาอย่างนี้
ส่วนที่ว่าของบริษัทเนี่ยค่ะ
ก็ได้ เยียวยาพวกเราในในในฐานะที่ป้าเป็นตัวแทนก็
ก็ภูมิใจนะคะที่ว่าได้ตกลงกันด้วยดีอะค่ะ
ส่วนทางสำนักงานประกันสังคมวันนี้มีตัวแทนมาช่วยในการพูดคุยให้ด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบเรื่องเกณฑ์การช่วยเหลือเยียวยาพนักงานแต่ละคน
หลักเกณฑ์ของสำนักงานประกันสังคมให้นะครับ
ต้องไปดูเรื่องอายุงานแต่ละคนอะไรพวกนี้ด้วยว่าจะได้เท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไง

มีสายรถเมย์อยู่ทั้งหมดเนี่ยหลายสายนะครับ
ทางบริษัทบอกว่าคงจะต้องปิดแล้วล่ะปิดไปก็หลายสายแล้ว
ก็เพิ่งปิดที่เหลืออยู่นี่ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องปิดเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวจริงนี่นะฮะ